คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงอุตสาหกรรมภาพยนตร์
อุตสาหกรรมละครไทยของบ้านเราเนี่ย

เพื่อนบ้านนะคะสนใจกันมากๆเลยค่ะ
ล่าสุดนะก็ได้ไปร่วมโชว์ค่ะ
ในงานตลาดภาพยนตร์และโทรทัศน์นานาชาติที่ฮ่องกงด้วยล่ะค่ะ
งานตลาดภาพยนตร์แล้วก็โทรทัศน์นานาชาติฮ่องกงนะคะ
โดยความร่วมมือของกระทรวงวัฒนธรรม
นำโดยนายกฤษยพงศ์สิริประหลัดกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ
ร่วมกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นเจ้าภาพหลักในการดำเนินงานค่ะ
เพื่อเผยแพร่ผลงานฝีมือคนไทยให้เป็นที่รู้จักในต่างประเทศค่ะ
แล้วก็เป็นการส่งเสริมความร่วมมือต่างประเทศเข้ามาถ่ายทำภาพยนตร์ในประเทศไทยอีกด้วยนะคะ
โดยในปีนี้ค่ะมีผู้ประกอบการชาวไทยเข้าร่วมโชว์ผลงานมากกว่า ยี่สิบสี่ บริษัทค่ะ
ต่างก็นำผลงานสร้างชื่อมานำเสนอ เช่นก็มีขุนพันสองฉลาดเกมโกงสมผักเสียนแล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ
รวมถึงละครโทรทัศน์เรื่องดังนะคะอย่างเรื่องบุภเพสันนิวาสค่ะ
ก็ถูกนำมาเป็นรายชื่อหลักเป็นปีแรกเลยค่ะ
ความต้องการของนักธุรกิจของต่างประเทศที่สนใจหนังไทยหรือภาพยนตร์ไทยแล้วก็โทรทัศน์ไทยเนี่ย
มีจำนวนมากขึ้นนะครับก็รองรับเพื่อเปิดตลาดตรงนี้แล้วก็ขยายบูธขึ้นมานะครับ
ต่างประเทศเขาสนใจมากเขาเชื่อมือในฝีมือของคนไทย
การออกแบบการนำเสนอลำดับเรื่องราวความน่าสนใจ
ศิลปะภาพเรื่องโดยเฉพาะเรื่องการตัดต่อเนี่ยเราเป็นหนึ่งเลยนะครับตอนนี้
ถ้าใครไม่พูดถึงเรื่องของพระเจ้าบุเภสันนิวาสนะครับก็คงไม่ได้
งานนี้ก็เหมือนกันนะครับจากการประเมินสถานการณ์ก็ได้รับความสนใจ
จากผู้ซื้อของจีนจำนวนมากนะครับที่จะนำไปฉายที่ประเทศจีนครับ
และนอกจากนี้นะคะก็ยังมีตัวแทนนักแสดงไทยค่ะ
อย่างคุณป้องนวัดโอ้โหคนนี้ขวัญใจอาตีอาหมวยจริงค่ะ
แล้วก็รวมถึงเมื่อกี้เห็นไหมคะคุณเก่งชาติชาย
ผู้รับบทเป็นพระยาโกสาธิบดีหรือว่าโกสาปานั่นเองนะคะ
ก็ในเรื่องบุภเสันนิวาสค่ะก็ได้เดินทางไปร่วมสร้างสีสัน

แล้วก็มีคณะนาตยสาราหุ่นละครเล็กโจหลุย
นำโดยคุณชนัญญามิชชี่ชูน่าค่ะ
ผู้อำนวยการฝ่ายบริหารนะคะพร้อมด้วยทีมผู้แสดง
หุ่นกระบอกแล้วก็นางรำค่ะในการแสดงชุด
ฮานุมานจับนางเบนจกายมาให้ได้ชมกันด้วยนะคะ

ก็แอบอ่านไลน์หน้าจอไปด้วยทักทายคุณติ๋มด้วยรวมไปถึงคุณจันสีบอกว่าติดตามรายการของเราตลอดเลย